มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทีมหนึ่งคนนะครับติดโควิด สิบเก้า
แถลงการระบุว่าเจ้าหน้าที่รายนี้นะครับมีอาการไข้ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
โดยก่อนหน้านั้น หนึ่ง วันนะครับได้เข้าประชุมทีม สอง ครั้ง
แล้วก็ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองซัปโปโล
อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม ถึง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส
จะตรวจพบว่าติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งก็ไม่มีรายงานว่าได้มีการเข้าใกล้นักเตะในทีม
ทางนี้ทางสโมสรยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
สโมสรจะพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในสนามปลอดภัยจากการติดเชื้อมากที่สุดนะครับ